เนื่องจากยังติดภารกิจทั้งเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องงานนะคะ เจ้าตัวเผยว่าปีหน้าเดี๋ยวค่อยตัดสินใจกันอีกทีค่ะ เป็นหัวใจยาวครับ อันนั้นเจอเจอหลังจากที่เราทัวร์คอนเสิร์ตหนักๆวันนั้นเราเล่น สาม ที่ด้วยกัน ร้องโอ้โหหลาย
มากกว่าคุณหมอก็ให้ระวังนะครับเพราะว่าเราก็จะเหนื่อยง่ายกว่าปกติหลักๆก็คงแบบออกกำลังกายครับออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนซึ่ง มันก็ค่อนข้างยากเพราะอย่างที่เห็นว่าเราทำงานตลอดเวลา
ทุกท่านที่ดูอยู่ด้วยนะว่าจริงแล้วเราอาจจะโหมงานหนัก

แต่ว่าอย่าลืมนะว่าสุขภาพเราถ้าเราไม่รักษาตอน

ออกกำลังกายจากผอมอาจจะแบบล่ำ

ดูแลรักษาสุขภาพด้วยแฟนก็เป็นห่วงนะจ๊ะ